คุณผู้ชมฮะมันจะมีภาพอยู่ภาพหนึ่งตอนที่น้องพลอยเนี่ยติดต่อกับไอ้ร้านเนี้ย
เห็นชื่อร้านนะครับก็พยายามแชทแชทคุยแล้วก็ถามความชัวร์
ถ้าจะให้หนูโอนเงินไปเบลอเลขสิบสามหลักอะไรมันก็ส่งบัตรประชาชนมา
แต่เป็นชื่อนามสกุลของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นบัญชีม้าด้วยนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องบัญชีม้า
แล้วเนี่ยบอกขอดูหน้าร้านหน่อยได้ไหม มันส่งภาพขวามือมานะฮะ
นี่พอเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยซ้ายมือนี่คือร้านจริงของเขานะครับ เห็นไหมครับ
ขวามือเนี่ยมันก็ไปพิมพ์ชื่อเป็นภาษาอังกฤษทับชื่อจริงของร้านเข้าไป
คุณซายนะฮะคือเจ้าของร้านนะครับซ้ายมือที่เป็นร้านจริงแล้วไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องราว
สวัสดีครับคุณซายครับ ครับคุณซายเห็นข่าวนี้เห็นบอกโอ้โหคนโทรมาที่ร้านเยอะแยะเลยเหรอ ค่ะสวัสดีค่ะ
ตกใจมากเลยค่ะ เออมันยังไงกันฮะเนี่ยเห็นข่าวแล้วตกใจไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่ ลูกค้าโทรมาค่ะถามว่าร้านพี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอบกับเขาไปว่าใช่ค่ะ
ร้านจริงแต่ว่าชื่อร้านไม่ใช่ การสร้างเพจปลอมขึ้นมา
คือตอนที่คนเขาเห็นเนี่ยเขาจำร้านเราได้แม้ว่าชื่อจะไม่ใช่ใช่ไหม

เขาก็เลยโทรมาถามว่าเอ๊ะตกลงใช่หรือเปล่าร้านนี้

มีเจ้าหน้าที่ติดต่อสอบถามมาหรือยังฮะ
วันนี้เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะแจ้งความไว้ลงบันทึกประจำวัน
น่าจะลงบันทึกประจำวันได้อย่างเดียวค่ะตอนนี้

ใช่ค่ะสพเมืองนครสวรรค์นี่แหละค่ะ
มีอะไรอยากฝากบอกถึงประชาชนหรือว่าคนที่ติดตามข่าวสารเรื่องนี้หน่อยไหม
เผื่อจะเข้าใจผิดกันจะได้เข้าใจถูกต้อง
เป็นค่อนข้างสาธารณะค่ะ
ก็มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะให้ตรวจสอบเช็คก่อนให้ดี
อยากให้เคสเป็นเคสสุดท้ายอะค่ะครับเอาอย่างอย่างที่จะเกิดขึ้น
คุณซายที่ร้านก็ขายมือถือเหมือนกันใช่ไหมฮะ

มีลักษณะแบบนี้ไหมแบบติดต่อเข้ามาคุย
แล้วก็อ่า เพื่อจะสอบถามว่าผ่อนเท่าไหร่สดเท่าไหร่อ่า

คือถ้าเกิดร้านที่เขาขายจริงส่วนมากอย่างนี้มันไม่ค่อยมีใช่ไหม
คือการผ่อนเขาจะต้องแบบว่าให้มีมา มียืนยันตัวตนว่ามีตัวตนจริงไหม
ไม่ใช่เอารูปบัตรประชาชนมาผ่อนกับทางร้านอะไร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
มาที่ร้านถ้าเกิดต้องการผ่อนอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเน้นเข้ามาที่หน้าร้านโดยตรง อ๋อ
ถ้าเกิดฟังจากคุณซายเนี่ยอันนี้คือเจ้าของร้านขายมือถือนะครับท่านผู้ชมครับ
ในมุมหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าลูกค้าต้องกลัวร้านค้า
ร้านค้าก็กลัวลูกค้าเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะผ่อนหรือจะซื้อเนี่ย
เขาก็อยากให้คุณมาที่ร้านเพื่อจะดูหลักฐานต่างให้ชัดเจน

เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเจอแบบผ่อนง่ายอะแบบ
ส่งเงินมาแล้วเดี๋ยวส่งเครื่องไปให้

ง่ายเกินไปค่ะพี่

แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อ่าสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับ ค่ะเรียบร้อยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
การติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความ
กันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐ
ทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ